ดูคลิปหนึ่งแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกเขาโมโหมากเลย
มีตำรวจมากันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะ
คนค่ะมาจับกุมพ่อของเธอนะคะ
จับกลุ่มเข้าใจข้อหาอะไรเดี๋ยวไปว่ากัน
แต่ทำไมต้องทำร้ายร่างกาย
หน้าตานี่ปูดบวมเลือดกบปากเลยนะคะ
เธอก็ถ่ายคลิปในช่วงที่ตำรวจมาจับกลุ่มตัวพ่อเธอนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะเอาขึ้นรถกระบะไปที่สถานีตำรวจเลย

เห็นไหมผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีส้มอะกำลังถูกตำรวจรุมจับกุมมากัน
ประมาณสามสี่คนและจะเห็นภาพบางช่วงบางตอน
มันแว๊บเข้ามาเลือดกบปากเลยอะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าฟันพ่อหลุดไปแล้วหนึ่งอันฟัน
เพราะหลุดไปแล้วหนึ่งอันก็คือลักษณะถูกทำร้ายร่างกายจนฟันหลุดเลยเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าผู้ชายคนที่สวมเสื้อสีส้มเป็นพ่อของเธอ
ถูกตำรวจเข้ามาจับกลุ่มเธอก็เลยถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพิษนุโลกคือจังหวัดที่เกิดเหตุการณ์นี้
เดินทางไปคุยกับคนที่โพสต์ชื่อว่านางสาวส้ม
เป็นนามสมมุตินะเป็นลูกของในวีผู้ชายเสื้อสีส้มที่ถูกจับในคลิป
เล่าให้ฟังค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ที่ตำบลปลักแร็ดอำเภอบางรกรรม
พ่อของเธอไปดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่ช่วงเย็นเลย
แล้วก็กำลังเดินกลับบ้านเดินมาตามถนนเรียบบึงระมาน
ก่อนจะไปเจอกับตำรวจชุดสืบสวนของสพบางรกรรม
จุดที่พ่อถูกจับกลุ่มห่างจากบ้านนิดเดียวสองร้อยเมตรค่ะ
ทำให้เธอได้ยินเสียงพ่อร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยทำทำไมกัน
พ่อเธอร้องแบบนี้นะเธอก็เลยวิ่งออกมาจากบ้าน

เห็นตำรวจกำลังรุมจับพ่ออยู่
คว้าโทรศัพท์มือถือได้ค่ะเอามาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วพอเข้าไปถ่ายใกล้เอ้าพ่อ
ปากพ่อเลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วพ่อก็บอกว่าฟันหักมันเตะพ่อมันเตะพ่อ
เธอก็เลยถามว่าทำไมต้องทำร้าย
ตามคลิปเลยค่ะอย่าตีอย่าตีไม่ให้ตีทำไมต้องทำร้าย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพ่อก็ถูกจับกลุ่มตัว
เอาขึ้นรถกระบะตำรวจออกไปเลยค่ะ
ไปที่โรงพักเธอก็ตามไปที่โรงพักนะ
แต่ช่วงที่ไปถึงโรงพักเธอก็ไม่เห็นพ่อเธออีก
เอาฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ หนูเห็นว่าพ่อโดนทำร้ายอยู่หนูก็เลยกดคลิปบันทึกแล้วทีนี้ตำรวจเขา
พ่อ วันรุ่งขึ้นหนูไปเยี่ยมไปเยี่ยมพ่อคือพ่อบอกว่าเจ็บ
เจ็บซี่โครงมากเลยหนูระบมอะไรอย่างนี้พ่อกินข้าวไม่ได้
อ่าแล้ววันคืนที่จับไป
ไม่ได้เอาไปที่โรงพักหนูตามไปเลยตามไปที่โรงพัก
หนูไปถามร้อยเวรร้อยเวรบอกไม่มีไม่ได้พามานี่
หนูถามว่าพ่อโดนทำร้ายมาอย่างนี้คือหนูต้องทำยังไงอะคะ
ตำรวจก็บอกว่า ตำรวจมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้
ตำรวจจะพาไปไหนก็ได้เป็นเวลาสามวัน
ถ้าคุณจะเอาเรื่องคุณก็ไปฟ้องหรือไปแจ้งความเอาเอง
คือตำรวจมีสิทธิ์ทำแบบนี้ไหมคะแบบ
หนูอยากรู้ว่าตำรวจทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
จากลูกสาวเขาถามว่าอยากรู้ว่าตำรวจทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ชาวเน็ตที่เขาเห็นคลิปเขาก็ถามเหมือนกันนะ

ส่วนสาเหตุคุณแก้มก็ไปถามตำรวจนะเบื้องต้น
ตำรวจอธิบายบอกว่าพ่อคุณถูกตำรวจจับ
ตำรวจเล่าให้ฟังบอกว่าส่งสายลับทำการล่อซื้อยาบ้า

ซึ่งลูกสาวก็ยืนยันว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ
พ่อหนูหนูรู้ดีเอาฟังเสียงเธออีกครั้งค่ะ ยืนยันว่ามันไม่ใช่ของพ่อ พ่อโดนบังคับ พ่อไม่ยอมรับเขาก็บอกว่าเนี่ยของมึงมึงรับมึงรับพ่อเขาก็กำมือไว้ว่ามันไม่ใช่ของผม ผมไม่เอาผมไม่เอามันไม่ใช่ของผม เอ่อถ้ามึงไม่รับถ้ามึงไม่รับกูจะเพิ่มถ้าฟังจากไหน
คิดว่าถ้ามึงไม่รับอะเดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาเพิ่ม อ้าวก็ต้องไปถามตำรวจนะตำรวจตอบแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนสิทธิ์ถนอมสินอนันต์ค่ะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบังรกรรมนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าวันเกิดเหตุส่งสายลับ
ทำการล่อซื้อยาบ้าจากในวี
ชายเสื้อส้มที่ถูกจับกลุ่มในคลิปสามเม็ด

โดยสำเนาธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบังรกรรม
ระหว่างการตรวจค้นตัวในวีขัดขืน
พยายามทำลายสำเนาธนบัตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวและเอาตัวมาที่โรงพัก
ซึ่งวันนี้นำตัวในวีไปยื่นคำร้องฝากขัง
ที่ศาลพิศนุโลกนะคะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องตำรวจทำร้ายร่างกาย
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากพบว่าตำรวจผิดจริงทำเกินกว่าเหตุจริง
ก็จะมีการดำเนินการทั้งในทางอาญา

เรื่องของคดีเกี่ยวกับยาเสพติดตำรวจเขายืนยันจริง
ว่านายวีมียาเสพติดไว้ในตัวนะคะ